เป็นจังหวัดภาคอีสานนะคะ เพราะฉะนั้นเราตะลุยภาคอีสานกันต่อไปที่จังหวัดนครพนมค่ะ
ที่นี่นะคะถือว่าเป็นจังหวัดที่มีวัฒนธรรมมีศิลปกรรมแล้วก็มีประเพณีดี
ประเพณีที่ชาวไทยแล้วก็ชาวลาวเข้ามาร่วมปฏิบัติธรรมกัน
ปฏิบัติธรรมข้ามคืนทำกันมาเป็นปีที่ห้าแล้วคุณผู้ชม
ไปดูบรรยากาศกันหน่อยว่าอลังการขนาดไหนค่ะ

ความยิ่งใหญ่แบบนี้เกิดขึ้นที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร
อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะคะ
ประชาชนนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกหนทุกแห่ง

เป็นหมื่นๆคนนะคุณชนะคุณใบตอง มากันเยอะขนาดนี้
มากันแบบนี้แหละค่ะใส่ชุดขาวนุ่งขาวห่มขาวกันมา
ร่วมทำบุญปฏิบัติธรรมข้ามคืน
บูชาพระธาตุพนมครั้งที่ห้าค่ะ
เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ประชาชนนักท่องเที่ยวมาร่วมกันปฏิบัติธรรม
สมาธิเสริมบารมีในช่วงเดือนส่งท้ายปีแบบนี้
แล้วก็ยังถือเป็นการร่วมถวายเป็นพุทธบูชาด้วยนะคะ
สำหรับพระบรมเจดีนี้มีอายุกว่า สองพัน ปีค่ะคุณผู้ชม
ภายในนั้นนะคะบรรจุพระอุรังคธาตุหรือว่ากระดูกส่วนหน้าอกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้
เชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ใช้เป็นที่ยึดเหนียวจิตใจ
เลยทำให้การมาปฏิบัติธรรมข้ามคืนนั้นเป็นประเพณีสำคัญที่ยิ่งใหญ่ของพี่น้องทั้งสองฝั่งไทยลาวเข้ามาร่วมปฏิบัติธรรมกัน
โดยทางสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็สนับสนุนส่งเสริมเส้นทางวัฒนธรรมเส้นทางธรรมะจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ
โดยเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนี่แหละค่ะไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนอยู่ประเทศใดให้มาเที่ยว
โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้นะคะ ครับ
ใครที่สนใจใครที่เป็นสายบุญอยากจะมาปฏิบัติธรรมเพื่อชำระล้างจิตใจ
จะได้เริ่มต้นปีใหม่ให้ดีนี้นะคะก็สามารถมาร่วมปฏิบัติธรรม
สวดมนต์ภาวนาสร้างสมาธิแล้วก็ฟังพระธรรมเทศนากันได้
แล้วตอนเช้าคุณ จะได้ใส่บาทด้วยนะคะ ยังไง ครับ
นี่ค่ะเป็นกิจกรรมสายบุญโดยแท้เรียกว่าอิ่มบุญอิ่มใจกันแล้ว
ได้ท่องเที่ยวในเมืองนครพนมกัน ด้วยก็อิ่มน้ำสำราญกับอาหารอร่อยๆครับ
ของจังหวัดนครพนมกันด้วย นะ อ๋อนี่ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ดีๆนะ
ที่เราแนะนำให้คุณผู้ชมไปเที่ยวในช่วงเขาดาวน์ปีใหม่
ใช่ได้ไปทำบุญด้วยได้ไปนี่น่าจะมีการจัดงานสวดมนต์ข้ามปี
ด้วยเช่นเดียวกัน เดี๋ยวไปติดตามกันได้นะ
ที่นครพนมใช่ไหม ใช่ค่ะเนี่ยค่ะพระธาตุพนม ยังไม่ปีใหม่นะ
คนยังเยอะขนาดนี้ ใช่ค่ะถ้าปีใหม่จะต้องคึกคักอย่างแน่นอนนะคะ